ศรีสะเกดค่ะคุณผู้ชมมีคนร้ายเขาไปขโมยตัดหัวศพตัดไปแล้วสองศพนะคะ
ชาวบ้านเขาเรียกว่าไปดอยไปตัดหัวไปขโมยอะ แล้วก็เลือกศพที่ตายโหงก็คือตายด้วยอุบัติเหตุ
คือมีศพหนึ่งเนี่ยประสบอุบัติเหตุอืมอีกศพหนึ่งคือถูกรถไฟทับแล้วคนร้ายคือไปตัดหัวเลยอะ
เอาไปทั้งหัว ใช่ค่ะก็เลยคาดว่าคนร้ายน่าจะตั้งใจเอาไปทำเป็นเครื่องรางของขลังที่เรียกว่าปั้นเน่งเอากระโหลก
เป็นชาวบ้านที่อำเภอกันธรารมจังหวัดศรีสะเกดพาทีมข่าวไปดูเลยนะคะ
จุดที่คนร้ายขโมยตัดหัวตัดหัวศพของลูกชายเข้าไป
นี่คือที่ป่าช้าบ้านหนองมะแสว
คนร้ายเนี่ยไปทุบท่อเก็บศพ
ชาวบ้านเขาบอกว่าโอ้โหคนร้ายนี่มาดอยศพไปนะ
ทุบไปสองท่อแล้วก็เป็นสองท่อที่อยู่เรียงกันนะคะ
นายสมพงศ์บอกว่าหนึ่งในสองศพที่ถูกทุบท่อ
ก็คือศพของนายศักดาโสลุนอายุสามสิบสองปี
ลูกชายของนายสมพงศ์เอง เสียชีวิตจากอุบัติเหตุ
เมื่อสิบสองพฤษภาคมที่ผ่านมาค่ะส่วนอีกศพที่อยู่ใกล้ใกล้กัน
เป็นศพของนายหนูสินทิพโพอายุหกสิบสองปี
เสียชีวิตจากการถูกรถไฟทับตั้งแต่สิบสี่เมษายนปีหกศูนย์นะคะ
ชาวบ้านในจังหวัดศรีสะเกดเขามีความเชื่อว่าถ้าคนเสียชีวิตจากอุบัติเหตุ
หรือที่เขาเรียกกันว่าตายโหงอะนะคะไม่ได้เสียชีวิตจากการเจ็บไข้ได้ป่วย
ญาติจะไม่ชาปนกิจทันทีจะตั้งศพสวดพระอภิษฐรรมประมาณสามคืน
จากนั้นจะเก็บศพเอาไว้สามปีค่ะ ถึงจะนำศพออกมาประกอบพิธีชาปนกิจนะคะ ครับ
ก็จะไปเก็บไว้ที่ป่าช้าเนี่ยใช่ ดังนั้นระหว่างที่เก็บศพอยู่อะค่ะ
คนร้ายมันลักลอบเข้าไปในป่าช้ามันทุบท่อแล้วก็แอบแบบตัดหัวไปเลยอะ
คือท่อเนี่ยฮะท่านผู้ชมครับเป็นท่อเก็บศพซึ่งชาวบ้านเขาเรียกว่าดอยศพ
ค่ะอ่าเพราะฉะนั้นนานนานญาติเขาก็จะมาทำบุญมากราบมาไหว้สักทีหนึ่ง
แล้วพอญาติญาติเขามาเขาเห็นว่าเอ๊ะทำไมท่อมีร่องรอยของการถูกทุบ
เนี่ยเห็นไหมแตกอย่างนี้เลยอะ นายสมพงศ์ก็เลยบอกว่า
ตุลาคมที่ผ่านมาค่ะนายสุริยันทิพโพน้องชายของ
ทำงานอยู่กรุงเทพก็เลยไปเยี่ยมบ้านครับ
ก่อนจะกลับไปทำงานก็แวะไปไหว้ศพเนี่ยในป่าช้า
ยศพเสร็จมองไปที่ท่อที่เก็บศพของนายศักดา
เห็นว่าอ้าวทำไมท่อ ถูกทุบแตกเป็นรู
ก็เลยกลับบ้านมาบอกให้รู้

ก็เห็นเลยว่าถูกทุบทั้งสองท่อนะคะก็คือท่อที่อยู่ใกล้ใกล้กัน
แต่คุณผู้ชมคะแต่นายสุริยันเนี่ยเขาบอกว่า
เขาไม่เห็นว่าท่อถูกทุบนะ
คนก็เลยบอกว่าโอ้โหถูกอะไรบังตาหรือเปล่า
อยของพี่ชายถูกทุบเนี่ยแต่ทำไมมองไม่เห็นอะไรแบบนี้

ตำรวจก็มาตรวจสอบปรากฏว่า
นอกจากศีรษะของศพที่ถูกตัดไปนะคะ
เงินที่ญาติใส่เอาไว้ในท่อด้วยค่ะก็หายไปเหมือนกัน
แต่ว่าไม่มีร่องรอยหลักฐานอะไรอย่างอื่นเลยนะ
ทางเจ้าหน้าที่ก็เลยบอกว่าเอามาคืนเถอะ
ศีรษะของศพเอามาคืนเถอะ
โดยเฉพาะพ่อของผู้ตายอะค่ะเขาบอกว่านี่คือลูกชายเขาอะ
อยู่ดีคุณมาตัดหัวศพลูกชายเข้าไป
เขาก็กลัวว่าลูกชายเขาจะไม่ได้ไปผุดไปเกิด

ร่างกายจะไม่ครบสามสิบสองตามความเชื่อค่ะ

คิดว่าเป็นกลุ่มอีกกลุ่มหนึ่งที่มาชอบทำเสน่หมนต์ดำ
ครับ อืม เอาเอาไปครับ
แล้วแล้วตอนนี้พ่ออยากให้ทำยังไง อยากให้เอามาคืน ผมคนอยากได้
ส่วนของผมที่หายไปผมก็จะได้คืนมานะครับ
จังไดผมจะเรียกวิญญาณผมก็เรียกมาแล้ว แต่ว่าวิญญาณจะเชื่อ
หมอว่าเพิ่นก็ว่ากลับมาแล้ว แต่ว่า มันก็บ่ครบสามสิบสองที่ละครับ
เฮ็ดจังไดอยากได้กะโหลก ว่าของลูก ผมคืนมา อยากได้กะโหลก เฮ็ดจั่งใดติดตาม
คือคุณลุงสมพงศ์เนี่ยเขาเป็นพ่อของนายศักดาใช่ไหม
เดี๋ยวท่านผู้ชมดูภาพกราฟิก ศพทั้งสองศพอีกสักทีหนึ่งนะครับ
ส่วน นายสุริยันเนี่ย เขาเป็นน้องชายของ นายหนูสิน

นายสุริยันเนี่ยเขาไปเคารพศพพี่ชายคือนายหนูสิน
แล้วก็เห็นว่า ท่อศพเนี่ยท่อที่เก็บศพของนายศักดาเนี่ยถูกทุบ
ก็เลยมาบอกลุงสมพงศ์ ค่ะ ว่าเนี่ยท่อศพลูกชายลุงอะถูกทุบเลยอะ
เขาก็มาดูกันปรากฏว่า ท่อเก็บศพของนายหนูสินก็ถูกทุบ

ชาวบ้านก็เลยบอกว่าเฮ้ยนี่แหละถูกเวทมนต์แบบผีบังตา
ปรากฏว่าโดนทั้งสองศพแล้วก็ตัดหัวไปทั้งสองศพเลย
ใช่ค่ะแล้วก็เงินอะไรที่อยู่ในท่อหรือว่าดอยศพเนี่ยก็หายไปหมดของทั้งคู่เลยนะคะ
แต่มันใช้เวลาในการตัดหัวศพออกไปเลยนะ
คนที่ไปทำพิธีเรียกวิญญาณศพที่ถูกตัดหัวไป
ค่ะก็บอกว่าคนร้ายไม่ได้ขโมยหัวของศพไปอย่างเดียวเรียก
วิญญาณไปด้วยเขาเชื่อว่าแบบนั้นนะคะก็เลยต้องทำพิธี
ช่วยเรียกวิญญาณกลับคืนมาทำพิธีในช่วงค่ำหลังพระ
อาทิตย์ตกดินแล้วก็จะต้องทำก่อนที่เขาจะทำพิธีสวดครบเจ็ดวัน
เพราะถ้าสวดครบเจ็ดวันแล้ววิญญาณจะแข็งแรงเก่งกล้า
ไม่สามารถเรียกกลับคืนมาได้นอกจากจะเรียกวิญญาณไปรับใช้
โหลกศีรษะเอาไปทำมนต์ดำทำเครื่องลางของขลังด้วยค่ะ
ส่วนใหญ่แล้วเขาเอาเฉาะกะโหลกวะพ่อหรือยังไง หัวกะโหลก เออหัวกะโหลก
เคยเอาหน้าผา เสน่ห์มนต์ดำด้วยไหมพ่อ ทั้งหมดเลย ทั้งหมด อืม
พวกนี้มันทำได้ อืมแต่ตอนนี้เนี่ยก็คือเราเรียกกลับ
เรียกกลับมาแล้วมาให้มันไปโตรกรรมลำบากกับพวกนั้น
มันจะแตกสารจะถือเป็นคำบริบท
ไม่ดีจะไม่รู้เพราะเพราะ
ภูมิที่ตาย

อืมต้องเรียกก่อนไม่งั้นไม่ได้

วันถึงจะแข็งแรง

ทีนี้ค่ะทางด้านของนายทงชัยโสลุล
เป็นคุณอาของศพนายศักดาโสลุลวัยสามสิบสองที่เสียชีวิตจากอุบัติเหตุเมื่อสิบสองพฤษภาคม
ก็บอกว่าคาดว่าคนร้ายน่าจะตัดหัวเพื่อเอาหน้าผากไปทำปั้นเน่ง
ซึ่งก็เป็นเครื่องรางของขลังอะค่ะที่มาจากตำนานแม่นาคพระขนง
เดี๋ยวเราเล่าให้ฟังนะว่าปั้นเน่งนี่มีที่มาที่ไปยังไง

ว่า เขาเฮ็ดมาจังสั่นอยู่แล้วเออเอาหนังหน้าผากไปเฮ็ด ปั้นนี่
เขาเอิ้นปะเหน่งเฮ็ดของดี แม่นปะเหน่งครับ ปันหนึ่ง คืออะไรครับ
เอา เฮ็ดพระนะครับเฮ็ดเครื่องรางของขลังนะครับ เครื่องรางของขลังสำหรับพวกไอ้ ไอ้พวกไอ้หยังล่ะไว้ของดีของเขาละเฮ็ดพระนั่นล่ะแบบ
ถ้าเฮ็ดเป็นพระได้องค์หนึ่งสิสิมีราคาสิสูงนะครับ แม่นหน้าผาก เขาจะเอาส่วนหน้าผากใช่ไหม แต่ของเรานี่ไอ้ พอล็อกไปเบิ้นหัว
อืมบางทีก็จะใช้หน้าผากบางทีก็จะใช้ส่วนกลางของกระโหลกศีรษะไปทำเครื่องรางของขลังที่เรียกว่าปั้นเน่งนะคะ
คือตำรวจก็เลยบอกว่าคนร้ายน่าจะเป็นพวกที่เล่นเครื่องรางของขลังนี่แหละค่ะนำส่วนศีรษะของศพที่ตายโหงไปทำพิธี
ซึ่งก็จะสืบสวนสอบสวนตามคนร้ายมาดำเนินคดีต่อไปนะคะ แต่คนร้ายแก๊งนี้เนี่ยมันตัดไปทั้งหัวเลยนะ
คือถ้าจำกันได้ก่อนหน้านี้ไม่นานเนี่ยมีเหตุการณ์ที่ศพของน้องก้าวเด็กชายวัยหกขวบที่อุดรธานีที่จมน้ำตายอะ ค่ะ
ญาติเขาก็ตามหาคนร้ายกันเพราะว่าไปขุดศพเขาแล้วก็เจาะอันนั้นเจาะไปแต่หน้าผาก
ใช่ค่ะแต่อันนี้เขาคงจะแบบอันนี้ตัดไปทั้งหัว
กลางศีรษะก็ใช้ได้หน้าผาก็ใช้ได้อาจจะแบบเอาไปหมดเลยอย่างนี้ไง
สำหรับปั้นเน่งนะครับท่านผู้ชมครับปั้นเน่งเป็นเครื่องรางของขลังประเภทหนึ่งที่ทำจากกระดูกส่วนหน้าผากของศพมนุษย์
หรือไม่ก็ส่วนกลางกระโหลกศีรษะนะครับ ปั้นเน่งมีความหมายอีกอย่างหนึ่งก็คือ
ย่อหัวกระโหลกทั้งหัวรวมไว้เพียงชิ้นเดียว เพื่อหวังผลเอาไปใช้ทางศัยศาสตร์
ซึ่งตามความเชื่อของคนที่เขานิยมทางด้านนี้เนี่ยบอกว่าเป็นการสะดวกแก่การพกพาติดตัว
เอาแต่ส่วนหนึ่งมาแล้วก็ทำพิธงพิธีอะไรก็ว่ากันไปก็เหมือนได้มาทั้งหัวได้มาทั้งศีรษะเลย
เอามาปลุกเสกสะกดวิญญาณซึ่งผู้ทำต้องมีวิชาอาคมแกร่งกล้า
ปลุกเสกได้ถูกเลิกยามตามตำราด้วย เครื่องรางชนิดนี้ตามตำราต้องหากระโหลกหน้าผาก
จากศพที่อายุยังไม่มากคือไม่แก่นะครับถ้าจะเอาแบบขลังจริงจริงนะ
ตามความเชื่อที่เขาว่ากันมานะต้องแบบเอาที่เฮียนที่สุดอะ
ต้องเป็นศพผีตายโหงผีตายทั้งกลมอย่างนี้นะถือว่าเป็นวัตถุอาถรรพ์ที่แบบติดวิญญาณ
ที่มีผู้คนนิยมชมชอบนะเป็นวัตถุมงคลที่ ต้องไม่ใช่วัตถุมงคลนะนะ
เป็นวัตถุทางเวทมนต์ศัยศาสตร์ ที่เขาว่ากันว่ามากด้วยแรงอาถรรพ์
ถ้าเอาตามเรื่องราวตามตำนานเลยนะที่ถูกเล่าขานกันมากที่สุดเลยนะ
ก็คือเรื่องราวของแม่นาคพระขนง ถ้าใคร อ่านตำนานเรื่องเล่าของแม่นาคพระขนง
ว่าเคยดูภาพยนตร์เนี่ยนะนางนาคเนี่ยนะ ที่ออกอลวาดเนี่ย
ทำให้สมเด็จพระพุทธาจารย์โตพรมรังศรีท่านต้องไปทำการสะกดวิญญาณความเฮี้ยนของแม่นาค
ด้วยการเจาะกระโหลกผีแม่นาค เอามาทำเป็นปั้นเน่งเอามาขัด
มาลงอัคระอาคมมีคาถาเฉพาะบทเป็นปั้นเน่งเป็นหัวเข็มขัดโบราณ
สะกดวิญญาณเอาไว้เพื่อ ไม่ให้
เป็นการให้โทษกับผู้ถือครอง ต่อมาปั้นเน่งแม่นาค
ว่ากันว่าก็ถูกเปลี่ยนมือไปอีกหลายทอด
จนไม่มีใครสามารถยืนยันได้แล้วในปัจจุบัน
ว่าไปตกทอดอยู่ในมือใครแต่ก็ว่ากันว่า ปั้นเน่งของแม่นาคเนี่ยศักดิ์สิทธิ์ที่สุด
ค่ะ ขลังที่สุด ถ้าเอายุคปัจจุบันปัจจุบันเนี้ย ถ้าจะดังที่สุดเนี่ย
ก็คือเรื่องของปั้นเน่งที่มาจากล็อกเก็ตปั้นเน่งพี่นวล
เป็นกระแสที่พูดถึงกันเยอะมากนะ พี่นวลเนี่ย
ว่ากันว่าเป็นหญิงท้องแก่แปดเดือนถูกพญาควายควิด
จนเสียชีวิตตายทั้งกลมกลางทุ่งนาดวงวิญญาณพี่นวลเป็นดวงวิญญาณที่เฮียนมาก
มีคนที่มีวิชาอาคมมาปราบแล้วก็เอาส่วนหน้าผากของพี่นวลที่เรียกว่าปั้นเน่ง
เอามาทำพิธีปลุกเสกด้วยมนต์คาถาศัยศาสตร์แล้วก็ เอาไปบูชาเสริมดวงชะตาอะไรก็ว่าไป
ต่อมามีอดีตนักร้องดังฝาแฝดแจ็คจิลเขาไปสร้างล็อกเก็ตพี่นวลขึ้นมา
ตอนนั้นดังมากค่ะใช่ตอนนั้นคนก็แบบใช่ดังจริงจริง
ถึงขั้นไปตามถามกันแล้วค้นคว้าเลยว่าพี่นวลคือใคร นะ ก็เนี่ยฮะ
ก็มีคนทั้งคนไทยคนต่างชาติอยากจะมีล็อกเก็ตพี่นวลเนี่ยนะฮะ
ตามความเชื่อเกี่ยวกับปั้นเน่งพี่นวลมาก่อนเนี่ยนะครับก็ว่าจะมี
พุทธคุณหรือว่าเมตตามหานิยมขลังแบบนั้นขลังแบบนี้อะไรก็ว่ากันไปนะครับ
เน่งเนี่ย หากใครที่มีปั้นเน่งไว้ในครอบครองเชื่อกันว่าก็ต้องมีวิชาอาคม
ค่ะ ในการที่จะ เส้นเลี้ยงเครื่องรางชนิดนี้
ข้าวปลาอาหารเหล้าขาวแล้วก็ต้องหมั่นทำบุญกรวดน้ำ
ทิศส่วนกุศลให้กับเจ้าของกระโหลกนะดวงวิญญาณทั้งหลายที่เป็นผู้ที่
สร้างปั้นเน่งหรือว่าเกี่ยวข้องกับปั้นเน่งนี้มาอะไรพวกนี้นะครับ ค่ะ
ก็แล้วแต่ความเชื่อด้วย ใช่ซึ่งนักข่าวของเราก็ไปคุยกับแจ็คจิลอะค่ะ
ไปคุยกับคุณจิลคุณจิลเนี่ยเขาก็ดังพวกเรื่องเครื่องรางของขลังอยู่แล้ว
มีกุมารทองเยอะเลยก็ให้ข้อมูลเกี่ยวกับเรื่องของปั้นเน่งอะนะคะ
เดี๋ยวลองฟังดู อันนี้ก็จะเป็นกระโหลกของผู้ใหญ่นะครับ
ก็เป็นกะโหลกด้านหน้านะครับ ปั้นเหน่งด้านหน้านะครับ ปั้น
อันนี้เป็นกะโหลกด้านหลังนะครับอยู่ในกะโหลก อันนี้เป็นด้านหน้า
ปั้นด้วยคลั่งนะครับด้วยรักด้วยอะไรต่างๆ ลงรักปิดทองนะครับ
เชื่อว่านะครับเอาไว้เป็นหมอยาก็อย่าใช้ไว้บดยานะครับ
หมอสักใช้บทยาสักยาดำยาแดงสักตัวสัก
เพื่อให้มีฤทธิ์คุ้มครองบุคคลนั้น ส่วนใหญ่ที่รู้มาเนี่ย
ก็ด้านใกล้ๆวันหวยออกก็จะมีเรื่องนี้เกิดขึ้นเป็นประจำ
ก็เป็นเรื่องของความเชื่อนะคะเรื่องของปั้นเน่ง
แต่สุดท้ายแล้วเนี่ยคนร้ายที่ไปขโมยตัดหัวศพไปเนี่ย
ถามว่าจะมีการดำเนินคดีข้อหาอะไรได้บ้างก็ดำเนินคดีได้เบื้องต้น
ก็คือข้อหารักทรัพย์ถ้าไปตอนกลางคืนก่อนลักทรัพย
เวลากลางคืนโทษก็จะหนักขึ้นส่วนเรื่องทางศัยศาสตร์ก็ว่ากัน
ว่าจะถูกผีหลอกหรือเปล่า คือเอาทางวิทยาศาสตร์ทางอาญาเนี่ย
คือไม่ใช่ว่าเขาเป็นศพแล้วคุณจะไปทำอะไรกับศพเขาก็ได้นะครับ